มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กอีกแล้วนะครับ

ควักให้ สามสิบ บาทเป็นค่าปิดปากนะครับ

ช่วงนี้เรานำเสนอข่าวบ่อยครั้ง
หมายจับข้อหาคมขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
หลังจากที่ทางผู้ปกครองของเด็กหญิงเข้าแจ้งความไว้ที่โรงพักท่าข้ามนะครับ
โดยในวันเกิดเหตุเด็กหญิงอายุเก้าขวบซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชั้นปสี่
มาเล่นกับเพื่อนอยู่ในบริเวณอพาร์ทเมนต์ที่พักของนายนพสิทธิ์ ค่ะ
จากตัวเด็กและก็พ่อแม่เคยเช่าห้องพักอยู่ที่แห่งนี้
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ระหว่างที่เด็กกำลังวิ่งเล่นกันนั้นนะครับ
นายนพสิทธิ์เข้ามาพูดชักชวนเด็กหญิงเก้าขวบให้เข้าไปในห้องพัก
เมื่อเด็กหลงเชื่อเข้าไปในห้องพักกลับถูกนายนพสิทธิ์คมขืนจนสำเร็จความใคร่นะครับ
จากนั้นให้เงินจำนวน สามสิบ บาท เพื่อไม่ให้บอกใครเป็นการปิดปาก
ด้านของนายนพสิทธิ์ยังให้การปฏิเสธอ้างว่าตัวเองก็มีอายุมากแล้วแก่มากแล้ว
ป่วยด้วยมีโรคประจำตัวหลายอย่างนะครับ
อีกทั้งเพิ่งจะไปผ่าตัดโรคไส้เลื่อนมาไม่นาน
ไม่สามารถที่จะข่มขืนเด็กได้หรอก
แต่ยอมรับว่าพาเด็กหญิงวัยเก้าขวบเข้าไปอยู่ในห้องจริง
เพราะเด็กขอเงินสามสิบบาทเป็นค่ารถกลับบ้าน
จึงพาเข้าไปเอาเงินที่ห้องนะครับ
เพราะว่าผลตรวจร่างกายของเด็กเก้าขวบเนี่ย
ระบุชัดเจนเลยนะครับว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็นำตัวของนายนพสิทธิ์ปูนพสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาก็มีหลักฐานแหละนอกจากจะ
ต่อให้ปฏิเสธยังไงว่าเด็กมาขอตังค์แต่หลักฐานมันก็ชัดเจนนะคะ